คุณผู้ชมค่ะในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เราเนี่ยควรคำนึงถึง
มากที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนที่
สำคัญเลยนะคะเมาไม่ขับแล้วก็มีสติในการใช้รถบนท้องถนนตลอดเลย
รณรงค์เรื่องของการเมาไม่ขับนี่แหละ

อย่างไฟล์เวลุรีแล้วก็มังกรปภาวินนะคะ
เขาก็ได้ร่วมรณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่
ที่จัดขึ้นที่สถานีขนส่งหมอชิดสอง
โดยทั้งสองคนฝากเตือนสติพี่น้องที่กำลังเดินทางกลับบ้าน
ด้วยการแจกสติ๊กเกอร์เมาไม่ขับค่ะ
และตรวจวัดแอลกอฮอล์คนขับนะคะ
รถบขศร่วมกับดรไพรินชูโชติถาวรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ
พร้อมฝากเตือนสติให้ผู้ใช้รถใช้ถนน
มีสติก่อนสตาร์ทและงดการดื่มแอลกอฮอลระหว่างเดินทางด้วยค่ะ
เป็นเทศกาลที่ทุกคนจะกลับไปหาคนที่คุณรักนะครับ

ก็อยากให้ทุกคนกลับไปที่บ้านอย่างมีความสุขและก็ปลอดภัยด้วย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสติอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเรามีสติเนอะทุกอย่างมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรอย่างนี้
มาร่วมกันให้ประเทศไทยเนี่ยครับมีเลขอุบัติเหตุเหลือศูนย์
ผมว่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นพรปีใหม่ที่ดีที่สุดของพวกเรา

มาช่วยกันลดอุบัติเหตุให้ประเทศไทยของเราเนี่ยการเกิดอุบัติเหตุลดลงเหลือศูนย์ให้ได้นะคะ
ใช่ค่ะเชื่อว่าปีใหม่นี้ทุกคนก็อยากจะเดินทางกลับบ้านกันนะครับ
เพราะว่าในท้องถนนเนี่ยอยากจะให้คิดกันเลยทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งทุกเส้นทางเลย
อยากจะคิดว่าเรารวมไปถึงเพื่อนร่วมทางเป็นครอบครัวเดียวกัน
เพื่อให้ทุกคนได้กลับบ้านไปปลอดภัยพร้อมกันนะคะ